คุณผู้ชมอ่านข่าวผ่านไป
ผมตบท้ายด้วยของหวานเอาไหม

ตบคุณมั้งตบด้วยอาหารหวานนี่แหละ
คุณผู้ชมอาหารหวานพื้นถิ่นหากินยาก

ผมบอกเลยว่าบางเมนูผมก็ไม่เคยทาน
ซึ่งมีเมนูอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลย
ตลอดข่าววันนี้ขอเอาใจคนที่รักการทานอาหารหวาน
และอาหารหวานที่เรานำมาฝากในวันนี้
เป็นอาหารหวานที่ไม่ได้หาทานกันได้ง่ายนะจ๊ะ
เพราะแต่ละเมนูเป็นอาหารพื้นถิ่นที่หาทานได้ยากมากล่ะครับ
เมนูมีเฉพาะเทศกาลของจังหวัดนั้นอีกด้วย
อาหารหวานที่เราพูดถึงมีอะไรบ้าง

เริ่มกันที่ขนมตาไปจังหวัดสตูน
ขนมตาไปหรือข้าวหมากเกิดจากภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวบ้านหมู่ห้า
บ้านทางงอตำบลควนสตออำเภอควนโดนจังหวัดสตูน
ถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นมานับร้อยปี
จนกลายเป็นอัตลักษณ์ของคนในพื้นที่
หากจะกินขนมตาไปจะต้องมาที่บ้านทางงอเท่านั้น
วิธีการทำคือนำสมุนไพรเช่นพริกแห้งพริกไทยขิงไม้หวานสดกระเทียม
ไปตากให้แห้งสามแดด
จากนั้นก็นำไปบดให้แห้งละเอียด
นำไปคลุกกับแป้งปั้นเป็นลูกครึ่งวงกลม
เมื่อได้ลูกแป้งแล้วก็นำไปคลุกกับข้าวเหนียวขาวหรือดำ
ที่นึ่งหรือหุงสุกแล้วจากนั้นตักใส่ใบตองแล้วห่อ
ข้าวหมากหรือตาไปที่ทำเสร็จแล้วจะนุ่มและมีรสหวานส่งกลิ่นหอม
ต่อกันที่ขนมนางกงโบราณจังหวัดพิศนุโลก
ไปกันที่ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนประชารัฐหมู่ที่ สิบสอง
บ้านเหนือรุ่งอรุณตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
ที่นี่เนี่ยทุกคนกำลังวุ่นวายอยู่กับการทำขนมนางกง
ขนมนางกงคือขนมโบราณที่มีมาหลายยุคหลายสมัย
แต่ปัจจุบันหาทานได้ยากเพราะขั้นตอนในการทำนั้นนานมากล่ะครับ
และจะต้องมีคนช่วยกันทำหลายคน
ลักษณะของขนมเป็นวงกลมมีกากบาทตรงกลางคล้ายกับกงจักร
ชาวบ้านนิยมซื้อไปทำบุญและถวายสังขทาน
รวมถึงงานประเพณีอย่างงานทำขวัญข้าวงานแต่งงานเป็นต้น
ยังไม่หมดต่อกันที่ขนมเต่าแดงจังหวัดสตูน
ขนมเต่าแดงหรือขนมอังกุเป็นขนมโบราณ
และเป็นขนมมงคลของชาวจีน
ที่หารับประทานได้ไม่บ่อยนัก
ขนมเต่าแดงถือเป็นขนมมงคล
ที่หมายถึงการมีอายุมั่นขวัญยืน
ซึ่งอังแปลว่าสีแดง
และกุคือเต่าในภาษาจีน
ส่วนใหญ่นิยมใช้ในงานมงคล
เช่นไหว้เจ้าบรรพบุรุษตรุษจีนซาจีนเช่งเม้งและงานแต่งงาน
วิธีการทำคือใช้แป้งข้าวเหนียว
นวดกับน้ำผสมสีส้มหรือแดง
และน้ำมันพืชนวดให้เข้ากัน
พักแป้งไว้ใช้ถั่วซี่กวนกับน้ำตาล

จากนั้นนำแป้งมาห่อกับไส้ให้มิด

นำไปนึ่งไฟปานกลางประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที
ก็จะได้ขนมสีสวยน่ารับประทานแบบนี้
และสุดท้ายกับขนมแง่ปั้นจังหวัดราชบุรี
ขนมแง่ปั้นหรือขนมโกจุลาลำพา
เป็นขนมโบราณของชาวจีนแคะ

เพราะมีแห่งเดียวในจังหวัดราชบุรี
ที่มีการนำพืชสมุนไพรอย่างต้นเง่
หรือต้นโกจุลาลำพามาประกอบอาหารสำหรับวิธีการทำขนม

คือส่วนของตัวแป้งและไส้

จะเริ่มจากการนำถั่วลิสงที่คั่วแล้ว

ผสมกับงาดำคั่วน้ำตาลสายแดงมะพร้าวคั่ว

จากนั้นพักไว้ในส่วนของตัวแป้ง
ให้นำต้นเง่ไปคลุกเคล้าขยำกับเกลือ

นำไปนึ่งให้สุกปั่นให้ละเอียด
แล้วเทลงไปนวดกับส่วนผสมของแป้งข้าวเหนียว
เนื้อมันเทศนึ่งน้ำสะอาดและน้ำมันมะพร้าว

กลมคลึงแป้งให้เป็นแผ่น
ตักไส้ขนมที่เตรียมไว้ลงไป

แล้วนำไปนึ่งรอจนกระทั่งแป้งสุก

ก็จะได้ขนมแง่ปั้นที่อร่อย
และดีต่อสุขภาพแบบนี้นี่แหละครับ
เอาล่ะน่ากินน่าทานจริงนะ
อยากลองดูสักครั้งว่ารสชาติเป็นอย่างไร

ใช่ไหมดิฉันเคยทานแต่ข้าวหมากค่ะ
แต่ว่าเมนูอื่นก็ยังไม่เคยทานเหมือนกัน

หรือว่าใครที่เคยลองทานเมนูอาหารพื้นบ้าน